ไก่เก็บจากใครครับ
พวกพ่อค้าเร่ที่เข็นรถขาย

ครับคุณผู้ชมฮะนายมินครับ

พ่อค้านะครับที่ขี่รถจักรยายนพ่วงข้าง
ขายหมึกบดย่านบางบัวทอง

แปลว่าคุณได้จ่ายค่าคุ้มครองแล้วนะ

เขาบอกว่าผมเข็นรถนะฮะ
ขายพวกหมึกบดมาปีนึงได้แล้ว

อื่นเราต้องถามก่อนเลยว่ามิน
มินรู้ไหมว่าการขายของ

มินบอกรู้ครับ รู้ครับเพราะเคยโดนจับ

แต่ต้องพกสติ๊กเกอร์ติดตัวไว้นะ
มินเล่าต่อบอกว่าต้องจ่ายค่าสติ๊กเกอร์สองใบนี้

และจะต้องจ่ายให้กับพื้นที่บางบัวทองอีก

บอกทุกวันเนี่ยต้องขายให้ได้อย่างน้อย

ต้องมีนะฮะ พันหนึ่งต้องมีถ้าไม่ขายก็ตายเพราะแต่ละเดือนต้องจ่ายเงินให้หน่วยงานแปด เก้าหน่วยงานแปด
ก็คือเจอหน่วยงานไหนมาจับเป็นครั้งแรกต้องจ่ายค่าน้ำอีกนะค่าน้ำอีกต่างหาก
แล้วแต่เขาจะเรียกเอา จากนั้นก็จ่ายไปรายเดือนเดือนละห้าร้อยจ่ายมา เจ็ดแปด เดือนแล้ว
ขณะนี้ ไม่ได้มีสองใบแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ ที่พกนะสองใบตอนนี้จ่ายค่าสติ๊กเกอร์มาแล้วห้าใบ
แต่พกแค่สองใบเพราะบางหน่วยจ่ายแล้วโอ้โหแต่ยังไม่ให้สติ๊กเกอร์
ถามว่ามีหน่วยงานไหนบ้างโอ้โหคุณผู้ชมน่าตกใจนายมินบอกบอกชัดเจนเลย
แต่เป็นคำกล่าวอ้างนะ สันติบาลหนึ่งบชน บางบัวทอง แล้วอีก สองถึงสาม หน่วย
จำชื่อไม่ได้มินบอกทำไมจำไม่ได้มันเยอะพี่นะเขาต้องกัดฟันขายของถึงตีสองตี
เขาพูดแบบนี้เขาพูดเองเลยนะโคตรเหนื่อยบางวันได้กำไรสามร้อยหักเงินค่ากินค่าสติ๊กเกอร์ก็แทบจะไม่เหลือแล้ว
จึงต้องหาเงินให้ได้อย่างน้อยเดือนละสองหมื่นบาทครับเพราะยังต้องมีค่าเช่าห้องค่าน้ำค่าไฟ
ต้องส่งเงินกลับบ้านที่เวียดนามให้แม่กับลูกอีกในมีนบอกว่าเพื่อนก็โดนเพื่อนผมทำแบบนี้ก็โดน
ทำให้พวกเขาเนี่ยขายของอยู่ได้แค่ที่บางบัวทองบางใหญ่นะครับถ้าออกนอกพื้นที่เดี๋ยวต้องจ่ายเพิ่มอีกครับ
เยอะ ต้องสองหมื่นกว่าบาทอะถ้าไม่อยู่ไม่เกินสองหมื่นเราอยู่ไม่ได้เพราะว่าค่าห้องค่าน้ำค่าไฟอะไรเยอะอยู่ ค่าตำรวจอีก ก็เลยจะค่า ส่วนพ่อค้าหมึกบดอีกรายบอกอยู่ไทยมาสามเดือนมีสิกี่สติกเกอร์อยู่มา

ประเทศครับ

คนที่รับตังค์เราชื่ออะไรนะ

แพงป่ะใบละห้าร้อย แพงเลย

มันบางทีมันลดให้สองร้อย
นี่บ้านหน่วยเดียวโดนคันหนึ่งเลย
ยังมีพ่อค้าขายถั่วอีกนะเป็นชาวต่างชาติอีกลาย
คนนี้มีเออคนนี้มีรูปไม่เหมือนชาวบ้านเขา
คนนี้มีรูปเสือโครงกับเสือดำครับคุณวราพร

ไว้หลังโทรศัพท์มือถือสองใบเช่นกันนะครับ

ชาวต่างชาติที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายต้องจ่ายสวยทุกคน
คุณผู้ชมเราต้องคิดยังไงเออไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าเข้ามาผิดกฎหมายก็จ่ายสวยให้เข้าไป

ต้องคิดอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมถึงจะถูกครับบ้านเมือง

นี่แหละค่ะมาทุกรูปแบบจริงมีอีก